ตามกันต่อนะคะเข้าวันที่เก้าแล้วค่ะ
สำหรับภารกิจในการค้นหาเด็กชายชาวพม่าวัยสองขวบ
ที่หายตัวลึกลับเข้าไปในไร่อ้อยกว่า สองร้อย ไร่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
อย่างที่บอกว่าระดมกำลังกันทุกภาคส่วนเลย
รวมถึงมีการไปตรวจค้นบ้านของร่างทรงที่ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลบอกว่า
อาจจะเป็นคนลักพาตัวเด็กไปด้วยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการค้นหาในวันที่ แปด กันก่อนค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขากระจายกำลังกันทั้งทางตำรวจทหารฝ่ายปกครองอาสาสมัคร

ปูพรมเดินเท้าเข้าไปในไร่อ้อย
เฮลิคอปเตอร์ตำรวจตระเวนชายแดนสองลำบินสำรวจหลายต่อหลายรอบด้วย
แต่ด้วยความที่ใบอ้อยมันหนาทึบมากค่ะ
ก็มองด้านล่างได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก
จากนั้นตำรวจตระเวนชายแดนนำกำลังหนึ่งร้อยนาย
พร้อมด้วยสุนัขกู้ภัยของกองบินตำรวจเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจค้นหานะคะ
ซึ่งระหว่างการค้นหาเนี่ยนะสุนัขกู้ภัยเขาก็ดมตามกลิ่น
แล้วไปหยุดอยู่แถวป่ากกด้านหลังค่ะห่างจากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ตำรวจต่อชะดอก็ระดมกำลังเข้าไปที่จุดต้องสงสัยตรงนั้นเลย
แต่ไม่เจออะไรค่ะไม่เจอร่องรอยเด็กเลย
มีแค่มุ้งเก่าเก่าที่ชาวบ้านทิ้งเอาไว้แค่นั้น นอกจากบริเวณไร่อ้อยแล้ว
ทหารกับตำรวจก็ไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ด้านหลังไร่อ้อยด้วย
หลังมีกระแสข่าวลือจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าเนี่ย
บ้านหลังนี้เป็นตำหนักของร่างทรงแล้วก็เป็นบ้านต้องสงสัยว่าอาจจะลักพาตัวเด็กไปซ่อนเอาไว้
ตรวจค้นในบ้านนะคะก็เห็นทั้งวัตถุมงคลลูกกรอกกุมารทองสายสิน
อุปกรณ์ในการประกอบพิธีกรรมมากมายเลยค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่เก่ามาก
และเหมือนไม่ได้ใช้งานมานานแล้วแล้วก็ไม่เจอสิ่งผิดปกติอะไรด้วย
นางสายยาขำซ้ายญาติของเจ้าของบ้านบอกว่า
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายหายอายุหกสิบปี
เป็นร่างทรงประกอบพิธีทางศัยศาสตร์แล้วก็มนต์ดำ
แต่ว่านายหายคนนี้เขาเสียชีวิตไปนานกว่าสองปีแล้วค่ะ
ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการหายตัวไปของเด็กชายชาวพม่าเลย
นายนิมิตรวัญชัยธนวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ได้ประชุมร่วมกับชุดค้นหาสรุปผลการทำงานนะคะ
แล้วก็บอกว่าในส่วนของทีมนักประดาน้ำ
มีกว่าสามสิบนายก็แบ่งกันงมหาบ่อน้ำ
ห้าบ่อที่เป็นจุดต้องสงสัยว่าเด็กอาจจะจมน้ำก็ไม่
เจอตัวค่ะเพื่อความรอบครอบเดี๋ยวจะนำเครื่องโซน่า
ซึ่งเป็นเครื่องตรวจหาวัตถุใต้น้ำมาสแกนหาใน
บ่อน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนประเด็นเรื่องการถูกลักพาตัวที่มีคนให้ข้อมูลมา
ว่าเห็นคนเดินจูงมือเด็กชายชาวพม่าไปเนี่ย เจ้าหน้าที่เองก็ไปสอบปากคำคนงานไร่อ้อยไป สามสิบ คนแล้วค่ะ
ยังไม่เจอพิรุธเลยก็มอบหมายให้ตำรวจและทหารลงพื้นที่หาข่าวต่อไป
เท่ากับว่าในตอนนี้มีพยานเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะก็คือคนที่เล่นอยู่กับเด็กชายก่อนที่จะหายตัวไป
เป็นเด็กหญิงชาวพม่าวัยสามขวบ เด็กอยู่เลยอายุเพิ่งจะสามขวบเป็นเด็กชาวพม่าด้วย
สื่อสารกันลำบากมากค่ะเพราะว่าน้องพูดภาษาไทยไม่ได้นะคะ
แล้วก็ต้องสร้างความคุ้นเคยก่อนด้วยเพื่อให้น้องรู้สึกว่าไว้ใจ
แล้วก็กล้าที่จะพูดในสิ่งที่เห็นออกมา ส่วนช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
มีพระครูบารวยวัดป่านรมิตรจังหวัดนครราชศรีมาเดินทางมาที่ไร่อ้อยนะคะ
เรียกพ่อเรียกแม่ของเด็กไปตั้งโต๊ะทำพิธีเรียกขวัญ
ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลพื้นที่ในไร่อ้อยแห่งนี้ แล้วก็นำเครื่องหมู่บูชามาจัดตั้งบนโต๊ะ
นำอาหารใส่ในภาชนะที่ทำจากต้นกล้วยมาวางไว้สี่ทิศรอบโต๊ะหมู่บูชา
ขอให้พ่อแม่เด็กเข้ามาจุดทูปขอขมาบอกให้เจอลูกโดยไว
จากนั้นก็นำพวงมาลัยและดอกไม้สีขาวให้กับพ่อแม่เด็กยกถวาย ตั้งจิตอธิษฐาน
สวดมนต์บอกเจ้าที่ที่ดูแลปกปักรักษาในไร่อ้อยให้คุ้มครองแล้วก็ให้เจอเด็กได้โดยเร็ว
ซึ่งหลังจากที่พระครูบารวยทำพิธีเสร็จนะคะ ก็บอกกับพ่อแม่เด็กผ่านล่าม
บอกว่าไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้จะได้เจอแน่นอน แต่ไม่ได้บอกนะคะว่าเจอแบบเป็นหรือว่าเจอแบบไหน ครับ อืม
น้องมิ้นอ่านข่าวนี้รู้สึกเหมือนพี่ไหมว่ามันคุ้นๆกับเหมือนที่ถ้ำหลวงเหมือนกัน ใช่เพราะว่า
ถ้ำหลวงเนี่ยเรายังรู้ว่าติดแต่หาตัวไม่เจอไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงครับ
อันนี้ก็เหมือนกันหายเข้าไปอย่างลึกลับ นั่นสิ ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้างไม่มีสัญญาณอะไรบอกออกมาเลยแล้วก็เนี่ย
ระดมกำลังทุกหน่วยงานในการเข้าค้นหากัน ที่มันเหมือนกันคือเราต้องพึ่งทั้ง
วิทยาศาสตร์แล้วก็ศัยศาสตร์นะแล้วก็กำลังใจให้กับครอบครัวที่ลูกเขาหายเข้าไปนะครับ